ข่าวแรกที่เราจะให้คุณผู้ชมดูต่อไปนี้

สาดใส่รถที่เขาขับผ่านไปผ่านมา

รวมทั้งลวนลามผู้หญิงแบบจับหน้าอกเอาแป้งไปปากเขาที่มรยองก็มี
ไปชมเหตุการณ์แรกที่ระยองกันก่อนครับ
โอ้โหคงต้องบอกว่าแทบจะ ไม่เหลืออะไรแล้ว
โดนจับไปซัดหมดไปอย่างคือลุมกันเลยอะ
ตอนแรกนะก็นึกว่าคนที่ถอดเสื้อที่ซ้อนอยู่ข้างท้ายนี่มาด้วยกันหรือเปล่า

คือโอ้โหมือล้วงซะแบบโอ้โหคุณผู้ชมดูเอาละกัน

นั่นสิฮะนี่ฮะเป็นคลิปในเฟซบุ๊คของคนที่ชื่อว่าพลอยใส
โพสต์คลิปเล่นน้ำสงกรานที่บ้านเพที่จังหวัดบรยอง
พร้อมข้อความว่าต้องเล่นขนาดนี้เลยเหรอ
เห็นแล้วยอมใจผู้ชายจุดหื่นครับ
ผู้หญิงขับรถมอเตอร์ไซค์เล่นน้ำควรระวังกันนะ

อย่างที่เห็นในคลิปนะฮะวัยรุ่นท่าทางจะดื่มสุรามาด้วยแหละครับ
ืนเมาอยู่ก็รุมปะแป้งผู้หญิงที่ขี่รถจักรยานยนต์มาเล่นน้ำ

ถูกล้วงถูกควักจับหน้าอกหอมแก้ม
กันแบบโอ้โหชุดละมุนไปหมดนะฮะ
หลังคลิปนี้ถูกแชร์ไปชาวเน็ตก็เข้าไปตำหนิพฤติกรรมของวัยรุ่นกลุ่มนี้กันกระหน่ำทีเดียว
บางคนก็บอกว่าผู้หญิงยอมได้ยังไง

ทำไมไม่ขี่หนีไปหรือขี่ชนไปเลย

แล้วก็จะบอกว่าณเวลานี้ทำอย่างนั้นไม่ได้
เพราะถ้าขี่หนีอาจจะล้มบาดเจ็บเองอาจถูกรุมหนักมากกว่านี้

ทางที่ดีคือจำเป็นต้องจอดนิ่งแล้วปกป้องตัวเองให้ดีที่สุด

พอได้จังหวะก็ขับออกไปอย่างที่เราเห็นในคลิปนะคุณผู้ชม
ผู้หญิงคนนี้เขาก็พยายามที่จะปัดป้องอยู่นะครับ
คลิปนี้ถูกโพสต์ในเฟซบุ๊กนะ

เขาใช้ชื่อว่าแม่นายการะเกด
ไม่รู้ใช่หรือเปล่าไปดูไปดู
คือต้องขออนุญาตเบอร์ไว้นะคุณผู้ชม
เพราะว่าเป็นคลิปของสาวประเภทสองที่กำลังเต้นท้ายรถกระบะ
มีการสาดน้ำสงกรานใส่กันอยู่
ใส่เพียงเสื้อเกาะอกแล้วก็ใส่กางเกงขาสั้น
ระหว่างที่เต้นก็มีผู้ชายหนุ่มเนี่ยเข้าไปสาดน้ำนะฮะ
แล้วก็ก้มตัวลงไปจนเสื้อหลุด

พร้อมกับหันมายิ้มด้วยความสนุกสนานคุณผู้ชม
ก่อนจะมีชายอีกคนนึงเดินเข้ามาต่อคิวนะขอจับด้วย
ทางสาวประเภทสองก็ก้มตัวให้จับเหมือนเดิมครับ
โดยไม่ได้อายหรือว่าสะทกสถานอะไรนะฮะ
ทางนี้ผู้โพสต์ก็ไม่ได้ระบุเหตุการณ์ว่าเกิดขึ้นที่ใด
แต่ว่าก็นำภาพมาฝากคุณผู้ชมให้ได้ชมกันนะครับ

นี่รถของคนหนึ่งที่เขาโพสต์เอาไว้นะครับ

โดนคนพิเรนใช้น้ำมันเบรกครับไปสาดใส่รถนะฮะ
ทำให้สีมันหลุดออกมา

ใส่เขาข้อความระบุว่าช่วงสงกรานเพื่อนน้อง

เดาว่าน่าจะเป็นน้ำมันเบรกสีหลุดออกไปเลยครับ

เพื่อจะมีคนโดนแบบนี้แล้วมีกล้องก็เป็นพยานให้หน่อยนะฮะ

มันแพงนะคะทำสีรถเนี่ยแล้วโดนแบบนี้ทั้งคัน ทำทั้งคัน
ถ้าเกิดมันโดนเข้าตาเข้าอะไรเข้าไปทำยังไงเนอะ

คล้ายกันคือผู้โพสต์เนี่ยเขาบอกว่ารถเบนท์ถูกสีทาบ้านสาดใส่รถ
อันนี้ก็เอาไม่ออก
คือเขาขับจากถนนสนามบินภูเก็ตมุ่งหน้าหาดป่าตองเป็นถนนสายหาดในยางเลี่ยงรถติดนะครับ
แล้วก็ดูสิฮะพิสูจน์ให้เห็นว่าสีทาบ้านไม่ได้มันไม่ใช่แค่แป้งดินสอพองนะ
คือมันผสมสีมาแล้วมันเช็ดไม่ออกนะฮะแล้วก็ล้างไม่ออกด้วยก็ต้องไปเคลียร์รถไปล้างรถใหม่ไปทำสีใหม่เหมือนกัน
อันนี้ก็เอามาฝากคุณผู้ชมเป็นอุทาหรณ์แล้วกันเพราะว่าคนที่เขาเดือดร้อนเขาก็ต้องไปเสียเงินทำเองนะครับ
ดิฉันเคยเจอน้ำปลาพริก เข้าตาเลยอะ

คือแฉบมากคือจะบอกว่าจริงสงกรานเป็นประเพณีที่ดีงามสืบสารประเพณีไทยนะคะช่วยเล่นกันแบบน่ารักหน่อย
เขาให้สาดน้ำก็สาดแต่น้ำอย่าสาดอย่างอื่นเลยมันสร้างความเดือดร้อน
ก่อนที่จะต้องมีการแบบเหมือนยุติเทศกาลนี้ขึ้นมาเออ ครับ